คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้งานบุญงานกระถิ่นเนี่ยมีเยอะมากหลายคนโดนแจกซองกันไปแล้ว
นี่ก็โดนแบบอวบเหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่ว่ายินดีที่จะร่วมบุญกับทุกคนอยู่แล้วนะคะ
จะเห็นได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยนะคนในวงการบันเทิงของเราเดินสายทำบุญกันเป็นว่าเล่นเลย
และเมื่อวานนี้ค่ะอย่างที่เรานำเสนอข่าวกันไปนะก็มีชื่อของนางเอกดังอย่างน้องเบลล่า
ร่วมทำบุญกระถิ่นใหญ่ที่วัดพระยาสุเรนซึ่งวัดนี้เป็นวัดที่น้องผูกพันมากนะ

ใช่แล้วค่ะและปีนี้ยอดทำบุญสูงถึงเท่าไหร่รู้ไหม

ล้านบุญใหญ่บุญโตนะ
อยากร่วมบุญกับน้องเบลล่าเยอะมากนะคะ เอฟซีเขาเยอะมาก

หนุ่มกองทัพน้องพีคนะคะ

กับเบลล่าเขามาเยือนบันเทิงไทยรัฐพอดี

ก็เลยต้องคว้าตัวมาคุยกันสักนิดนึงนะ

ก็เป็นคนที่ชอบทำบุญเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าครั้งนี้เนี่ยได้ไปร่วมงานบุญ

ซึ่งน้องพีคเองก็บอกนะคะว่ามีโอกาสได้ร่วมทำบุญ

แต่ว่าพักหลังเนี่ยไม่ได้ทำงานด้วยกัน

ได้พูดคุยกันบ้างนิดหน่อย

เตรียมตัวค่ะเตรียมตัวทำบุญ

เรียกว่าทำบุญร่วมกันชาตินี้ก็ได้

ไปฟังเสียงกันหน่อยจ้ะ มีร่วมบุญด้วยครับ

ถึงแม้จะเป็นตอนเช้าไปแบบก่อนไปถ่ายละครพี่ก็ยังแวะไป
ถ้ามีเวลาอย่างเช่น

แต่ว่าพี่ก็ไม่ได้ไป พี่ต้องถ่ายละ
ครครับสำหรับพี่เขาเองเขาก็ต้องเขาก็

ยุ่งกันไม่ได้มีอะไรจริงก็
ไม่รู้จะพูดยังไงมันไม่รู้จะอธิบายยังไงครับผม
แต่ว่าเขาก็เป็นพี่ในวงการที่น่ารักมากจริง
แล้วก็ทำงานด้วยแล้วรู้สึกสบายใจมากครับ
อนุโมทนาบุญนะคะคนสวยคนหล่อปังเลย